ไม่สิ้นหวังนะครับกับ ภารกิจค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยครับ อืม
ฮะ พลุไฟ อันนี้น่าตาม อันนี้น่าตาม อืม ใช่
แต่ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมก่อนคุณผู้ชมฮะการค้นหาผู้ประสบภัยจากเรือหลวงสุโขทัย
จนถึงขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสิบเอ็ดนาย ส่วนศพที่สวมเสื้อกองทัพเรือที่สงขลาย้ำอีกครั้ง ค่ะ
ย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่กำลังพลนะฮะไม่ใช่กำลังพลของกำลังพลของกองทัพเรือนะครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
เปิดเผยความคืบหน้าการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหาย
ยอดกำลังพลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นายย้ำกันอีกทีรอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย
เสียชีวิตสิบแปดนายมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลกองทัพเรือ
โดยทราบชื่อแล้ว สิบสอง นาย และอยู่ระหว่างรอพิสูจน์อัตลักษณ์ หก นาย
และคงเหลือผู้สูญหายที่ยังค้นหาร่างเพิ่มเติมอีกสิบเอ็ดนายครับ
สำหรับผลการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือของผู้เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา

ทราบชื่ออีกสองนายคือจ่าเอกบุญเลิศทองทิพย์และพลทหารจีราวัฒน์ทูบหอม
ส่วนกรณีไปพบร่างผู้เสียชีวิตสวมเสื้อกองทัพเรือที่จังหวัดสงขลา
หลังจากเข้ากระบวนการพิสูจน์ทราบแล้วยืนยันว่าไม่ใช่กำลังพลนะครับที่สูญหาย
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางแต่อย่างใด

มาณที่นี้ด้วยนะ
ก็เนี่ยก็มีการยืนยันนะคะบอกว่าศพที่พบเนี่ยเป็นลูกเรือประมงทรัพย์สุนันเก้า
แล้วเรือจมวันเดียวกันเลยคือสิบแปดธันวาค่ะ
ซึ่งญาติเองเนี่ยยืนยันตัวบุคคลแล้วว่าชื่อว่านายสารโรธบินโต ภรรยาออกมายืนยันว่าจำรอยสักตรง นี้ของสามีได้ อืมอ่า
อันนี้ชัดเจนนะครับส่วนภารกิจการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหายอยู่
ท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งระบุว่า
ปฏิบัติการยังครอบคลุม สิบเจ็ด sector ที่ไหนบ้างครับท่านครับ
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โดยเรือเรือหลวงใหญ่ออกไปทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงกระบุรี
เรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงตากสินแล้วก็เรือต่อ
สิบเจ็ด sector เนี่ยถ้ามองภาพอะไร
แล้วก็มีอากาศยานด้วย โดยจะโฟกัสหรือพุ่งเป้าไปที่พื้นที่ใกล้

นี่แหละเพราะว่าทิศทางการลอยคุณผู้ชมคือเชื่อว่าจะลอยมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ทิศตะวันตกเฉียงใต้คือเอาง่ายๆคือพัดหาเข้าหาชายฝั่งนี่แหละ
ส่วนบริเวณใกล้ฝั่งและชายฝั่งนะครับจะปูพรมค้นหา
และเพิ่มการสำรวจที่เกาะจราเข้
และพื้นที่ตามโปรแกรมการคำนวณของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
รวมถึงยังเตรียมเสริมกำลังพลจากกรมทหารราบที่สองจังหวัดกระบี่
มาเสริมกำลังพลเดินเท้าด้วย
ที่สำคัญจะเน้นค้นหาบริเวณเซ็กเตอร์ที่ห้าคือช่วงไหน
ช่วงอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ
และในบริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพรที่จะเพิ่มรายละเอียดมากยิ่งขึ้น
ส่วนจุดอื่นก็ยังค้นหาเหมือนเดิม
โดยเมื่อช่วงบ่ายสามที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับอากาศยานไปพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
บริเวณพื้นที่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
และตอนบนของอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

เรือหลวงนเรสวนเข้าเก็บกู้ร่างโดยเฮลิคอปเตอร์
เข้าไปรับร่างเพื่อส่งไปพิสูจน์อัตลักษณ์
ที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานแล้ว
อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ในส่วนของการปฏิบัติ ทางใกล้ฝั่งแล้วก็ชายฝั่งนะครับ
การปฏิบัติเช่นเดิมเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ
ตั้งแต่ท่าเรือบางสะพานลงไปถึงอ่าวบ้านดอนนะครับ
แล้วก็จะเพิ่ม ซึ่งเมื่อวานยังไม่ได้สำรวจคือเกาะจระเข้
เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับในการตาม ซาแมป

คุณผู้ชมมาดูผลพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตอีกหกนายครับ
โดยโฆษกองทัพเรือเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตคือ
มีจ่าโทธวัชชัยสาพิราช
จาตรีสถาพรสมเหนือ
จาตรีนพนัทคำวง

ขออภัยฮะจ่าตรีสุภกิจทิวาลัย
พลทหารปรีชารักษาภักดีและ หก
พลทหารจำลองแสนแก่นะครับ
และยังเหลือผู้สูญหายจำนวนสิบเอ็ดนาย
แต่สิบเอ็ดนายเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่นับรวมรายที่เจอล่าสุดเมื่อวานนี้หนึ่งนาย
เพราะว่าหนึ่งนายนั้นยังรอการยืนยันอัตลักษณ์อยู่ก็คือ
จ่าเอกไพรรวมญาตินั่นเองนะครับ
แล้วก็มีพลทหารอับดุลอาชีมะแอด้วยครับ
แล้วก็มี พันจ่าเอกจิราวัฒน์เจริญศิลป์

แล้วก็มีพลฐานทวีศักดิ์แทร่เสี่ยว
แล้วก็ห้านะครับมีนาวาตรีพลรัฐสิโรดมหรือว่าต้นเรือพลับ
คือมีพันธาเอกคุณากรจริยศ

แล้วก็มี จ่าโทสหรัฐอีสา
มีจ่าตรีโสพลวงสนิท
มีจาตรีสิริทิติงามทอง
มีพลฐานชะลัดอ้อยทอง
มีพลฐานชัยชนะช่างวาดนะครับ
คุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการผ่าพิสูจน์ยืนยันอัตลักษณ์บุคคลอีก สามศพด้วยนะคะ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดที่ อยู่นั่นก็คือที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
พาไปดูบรรยากาศหน่อยตั้งแต่ช่วงสายเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ญาติของพลทหารจากเหตุการณ์พลทหารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็มายื่นเอกสาร
จะยืนยันกับทางทีมแพทย์นิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ผ่าพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลตามขั้นตอนค่ะ
แล้วทีมแพทย์นิติเวชเนี่ยผ่าพิสูจน์สามพลทหารเสร็จสิ้นแล้วก็ประสานให้ญาติเนี่ย
เดินทางไปพร้อมกับรถยนต์ในขบวนเคลื่อนศพพลทหารทั้งสาม
ไปยังกองบินห้าที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีนาวาเอกณัฐวุฒิจันทรจิตเสนาธิการกองบินห้า
แล้วก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือ
แม่บ้านทหารอากาศก็ร่วมพิธีค่ะส่งร่างทหารที่เสียชีวิต
มีการนำร่างเนี่ยบรรจุในหีบสีขาวแล้วก็คลุมด้วยธงชาตินะคะ
สำหรับร่างทั้งสามพลทหารที่มีการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลแล้วเนี่ย
ก็คือจาตรีสารวุฒนาดีพลทหารสิทธิพงศ์หงทอง
และพลทหารจีราวัฒน์ทูบหอมนะคะ
หลังจากนั้นก็จะมีการนำร่างพลทหารทั้งสามเนี่ย
ไปประกอบพิธีตามศาสนาที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านผู้บัญชาการทหารเรือค่ะ
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
พร้อมด้วยนายธวัชชัยศรีทอง

ก็ได้รอรับร่างของจาตรีสารวุฒนาดี
พลทหารวรพงศ์บุญละคร

และพลทหารจีราวัตรทูบหอม
ที่ถูกลำเลียงโดยเครื่องบินฟอกเกอร์
ของกองทัพเรือเนี่ยนะคะจากประจวบคีรีขันธ์
นี่ค่ะตอนที่ลำเลียงไปยังสนามบินอุตภัว
กองการบินทหารเรือยุทธการที่บ้านฉางของระยองค่ะ

นี่ตอนที่นำลงบรรจุร่างลงมาเนี่ยนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พอร่างของกำลังพลเดินทางมาถึงเนี่ย
กองทัพเรือก็มีการจัดทหารกองเกียรติยศ
ให้การต้อนรับอย่างสมเกียรตินะคะ
มีการชักแถวลำเลียงลงศพออกจากเครื่องบิน
แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางไปยังชาปนสถานกองทัพเรือ

เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แล้วก็มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรม
ซึ่งกำลังพลที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะคะ ครับ
หนึ่งในพลทหารที่มีการยืนยันว่าเสียชีวิต
ก็คือพลฐานสิทธิพงศ์หงทองคุณผู้ชมฮะ
ทางครอบครัว ก็พอทราบข่าว
เศร้าสลดเลยครับ แล้วก็เล่าให้ฟังเปิดเผยให้ฟังว่า อืม
ช่วงก่อนที่จะลงเรือเนี่ย
พลทหารรายนี้เหมือนจะมีลางไม่ดีก่อนด้วยนะ
เพราะว่ามีการนำประกันชีวิตมาอวดแม่ครับ
นี่คือพลฐานสิทธิพงษ์หงทองครับ ครับ
พาไปดูบรรยากาศที่บ้านเกิดอยู่ที่ตำบลหนองคล้า

นี่ฮะบ้านของพลฐานสิทธิพงศ์
ครอบครัวยังโศกเศร้าอยู่
แล้วก็หลังจากมีการยืนยันอัตลักษณ์บุคคลแล้ว

ทางผู้ใหญ่บ้านชื่อนางสมหมายพันทัพ
เล่าให้ฟังว่าพลทหารสิทธิพงศ์หรือชื่อเล่นชื่อฝ้ายนะ
กลับมาเยี่ยมบ้านและเพิ่งจะกลับไป
เมื่อสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา

พลฐานสิทธิพงศ์ไม่อยากกลับ
แล้วก็เอาหลักฐานการประกันชีวิตที่ทำไว้กับเรือ

ผมเป็นอะไรไปนะแม่เดี๋ยวจะมีการปรับยดตำแหน่งแม่จะได้สบาย
เนี่ยคุณผู้ชมพูดเหมือนเป็นลาง

แล้วก็บอกแม่ว่าผมฝากเมียผมไว้ด้วยนะ

ส่วนพี่สาวของพลฐานสิทธิพงศ์ชื่อพี่บุญพิทักษ์ครับ
บอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลย
แต่ก็ยอมรับตั้งแต่ทราบข่าวแล้ว
ยอมรับทำใจแล้วว่าเรือหลวงสุโขทัยล่ม
มาทราบข่าวยืนยันว่าน้องชายเสียชีวิต

พี่สาวเนี่ยสงสารน้องยิ่งทบทวนสิ่งที่น้อง
บอกไว้ก่อนจะไปลงเรือว่าไม่อยากจะไปเพราะรู้ว่ามีพายุ
ก็ยิ่งรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถจะทำอะไร

แล้วพอทราบว่าที่ร่างของน้องไม่มีเสื้อชูชีพด้วย
ในหัวคนเป็นพี่สาวเกิดคำถามขึ้นมามากมาย
ว่าเหตุใดกองทัพเรือถึงเกณฑ์พลทหารไป
น้องของเธอเนี่ยเป็นแค่ทหารเกณฑ์
ยังไม่ได้ถึงขั้นฝึกถึงเอาตัวรอดในน้ำเลย
แล้วน้องก็ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพด้วย
จึงไม่มีทางที่จะมีเปอร์เซ็นต์รอดได้

พี่สาวฝากไปถึงกองทัพเรือว่า
ควรจะมีความปลอดภัยให้กับพลทหารมากกว่านี้ครับ
ส่วนนางลำดวนซึ่งเป็นย่าของพลฐานสิทธิพงศ์เนี่ย

ช่วยคุณแม่ทำงานทุกอย่าง
ย่าเนี่ยเสียใจมากโดยทั้งย่าและหลานสาวก็ นี่ฮะ กอดกัน

เพราะว่าพลฐานสิทธิพงศ์
ซึ่งเป็นที่รักของครอบครัวนี้จากไปแล้วครับ
พร้อมกับคำถามว่าทำไมถึงเกณฑ์น้องชายไป
แล้วก็เสื้อชูชีพก็ไม่มีให้ด้วยนะครับ
แล้วก็รู้ทั้งรู้ว่ามีพายุมีคลื่น